อะคลั่งขอนแก่นว่าหนักแล้วไปต่อที่คลั่งร้อยเอ็ดกันหน่อยคุณผู้ชม

ขึ้นโรงพักไปเลยแล้วพกมีดพระไปด้วย
โอ้โหด้ามยาวทีเดียวด่าตำรวจแบบโอ้โห
เอาใหญ่คุณผู้ชมไปดูกันหน่อยค่ะ

เดี๋ยวเชอรี่คะที่พูดเนี่ยผิดหรือเปล่า

ไปถึงที่เลยไม่ได้ไปแจ้งคดี

ยืนด่าตำรวจทั้งโรงพักคำหยาบคายทุกคำเลยนะคะ
เนี่ยค่ะตำรวจทั้งโรงพักธวัฒน์บุรีที่ร้อยเอ็ดนะคะ
แล้วก็ยืนด่าไปยังไม่สาใจไปนั่งพักก่อน
นั่งอยู่หน้าโต๊ะประดิษฐานพระบรมชายาลักษณ์
โอ้โหหลายคนบอกว่าไม่เหมาะสมเลยจริง
แล้วเหตุการณ์นี้ค่ะเพจพระจันทร์ลายกระต่ายวีสามเอามาโพสต์
ระบุว่ามันไม่ได้ยำเกรงกฎหมายเลยไม่มีความเกรงกลัวตำรวจเลย
จะเอามีดมาฟันตำรวจถึงโรงพักจะให้กรุณาปราณีต่อประชาชนไหวไหมครับ
เออหลังจากที่มีการแชร์คลิปนี้ออกไปคุณผู้ชม
โอ้โหชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลย
ถึงความไม่เหมาะสมในการกระทำของผู้ก่อเหตุ
ถือเนี่ยมีดยาวมาลักษณะเหมือนเป็นมีดพระนะคุณผู้ชมนะ
แล้วก็ชาวเน็ตบอกว่าภัยสังคมแบบนี้รีบดำเนินการควบคุมตัวเถอะ
อันตรายต่อประชาชนขนาดโรงพักยังจะเอาไม่อยู่
แล้วถ้าไปแบบในที่ชุมชนล่ะจะเป็นยังไง
นักข่าวของเราลงพื้นที่สอบถามชาวบ้านใกล้จุดเกิดเหตุค่ะ
เล่าให้ฟังว่าผู้ชายคนนี้โอ้โหอาการแบบนี้เต็มคาราเบล

เขามีประวัติการรักษาจิตเวท
แล้วก็เคยก่อเหตุคลุ้มคลั่งอารวาสแบบนี้หลายต่อหลายครั้ง
แต่ว่าที่โรงพักเนี่ยประเดิมครั้งแรก
แล้วก็อยากจะให้ญาติแล้วก็ครอบครัวช่วยเอาไปบำบัดรักษาให้เป็นปกติเถอะ

ทางด้านนายสมศักดิ์นนทภาผู้ใหญ่บ้านหมู่สามค่ะ
ที่อำเภอธวัฒน์บุรีเนี่ยท่านให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์บอกว่า
ผู้ก่อเหตุเนี่ยนะก่อนที่จะมีประวัติการรักษาจิตเวทเนี่ย

แล้วแม่เขานี่นะก็พาไปรักษามาแล้วหลายต่อหลายครั้ง
ก่อนหน้านี้ก็มีคลุ้มคลั่งนะคะทำลายข้าวของในบ้านพัก
แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นทำร้ายใครนะ
เดินเพ้องงแบบนี้บ่อยครั้งเลย
สำหรับเหตุการณ์ล่าสุดค่ะหนุ่มคนนี้ไปไม่รอดนะ
ฟาดงวงฟาดงาชุดใหญ่เป็นไง

กันเลยทั้งโรงพักกันเลยเออนะฮะ
พี่ตำรวจก็เลยล้อมกรอบรวบตัวได้
แบบโดยละม่อมไม่ได้เกิดความสูญเสียอะไรไปมากกว่านี้
หลังจากนี้ส่งตัวไปบำบัดรักษานะคะ

ช่วงนี้ยาบ้าเยอะเหลือเกินเนอะนะฮะ
ก็จะมีข่าวลักษณะนี้บ่อยมากเลยนะครับ